ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้มีเรื่องที่ต้องถือว่าอุกอาจนะ
เพราะว่าหนีจากใต้ถุนศาลเลยสำหรับกรณีนักโทษค้ายาเสพติด
คุณมินอิสรภาพนี่มันยิ่งใหญ่

ถูกขังอยู่ในคุกตลอดชีวิต ชีวิตจบแล้ว
นะไปไหนก็ไม่ได้

บ่ายสามโมงถึงหกโมงเช้าต้องเข้าห้องขัง
มีอิสรภาพเพียงเล็กน้อยอยู่ในวงจำกัด

สิ่งเดียวที่เห็นคือท้องฟ้าที่จำกัด

เนี่ยที่ไปฟังคำพิพากษา
โดนกำลังจะฟังโดนสารตัดสินแล้ว
มานั่งรอรถเรือนจำ
กำลังจะเอาตัวไปที่เรือนจำเนี่ย
คุณคิดว่าไอ้คนพวกนี้สมองเนี่ยคงตื้อไปหมดนะ
ถ้าโทษหนักเนี่ยหนีได้หนีไหม

บางคนมันก็ถ้ามีโอกาสมันก็หนี
คิดว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วอย่างน้อยยอมแลก
เวลาสารตัดสินเนี่ยลงโทษตลอดชีวิต
โอ้โหคุณคิดดูแล้วกันณภาวะนั้นน่ะ

ผมเคยมีประสบการณ์อยู่ในคุกอยู่ในเรือนจำ
ผมก็ถามคนที่เขาโดนตลอดชีวิตนะ

บางคนเนี่ยก็โดนสิบปีสิบห้าปี
บางคนคดีช่อโกงเคยเป็นผู้จัดการแบงค์ ค่ะ
บางคนเคยทำงานดีผิดพลาดไป
โดนสารตัดสินมาเนี่ยสิบ สิบห้าปี ยี่สิบปี
คือสิ้นเสียงคำพิพากษาทุกคนรู้สึกเหมือนกัน

คืออยู่เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ราชธรรมเขาก็ต้องเอากุญแจมือมาใส่นะฮะ
ที่ศาลเป็นระเบียบเลยพอถ้า ถ้าปล่อย ค้อนเคาะ
ถูกไหมถ้าปล่อยก็ไม่มีปัญหานะ
ยกฟ้องยกฟ้องก็ยิ้มลูกเมียก็เข้ามากอด

แต่ถ้าเกิดสารลงจำคุกทันทีเลยครับ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็จะมาพร้อมกับกุญแจ

ล็อกเลยนะฮะล็อกเลย
ณวันนั้นก็คือหมดอิสรภาพนะฮะ
ทีนี้เวลาที่เขาเอามาเนี่ยท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมใต้ถุนศาล
คือสารเนี่ยจะมีอาคารเนี่ยที่คล้ายคลึงกันคือชั้นล่างเนี่ยนะ
ชั้นล่างคือเราขึ้นศาลเห็นไหมจะมีบันไดสูงขึ้นไป
อ่าที่เราจะเห็นเวลาถ่ายทำข่าว
จะมีบันไดขึ้นไปก่อนก็คือบันไดนั่นก็ขึ้นไป
คือทางที่เป็นบันลังเนี่ยก็จะอยู่ในชั้นสองแหละพูดง่าย
ชั้นหนึ่งก็จะเรียกว่าใต้ถุนชั้นหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นส่วนที่กักขังนะฮะ
กักขังผู้ต้องหาหลังจากพิพากษาแล้ว
หรือว่าเอาตัวมาจากเรือนจำนะ
มารอฟังคำพิพากษาหรือการสืบพยาน
ที่เมืองนอกเนี่ยเขามีคำนี้ครับ
เขามีคำว่าตรงนี้แล้วกันนะ
มีคำว่าตำรวจอะไรครับ
ตำรวจศาลมีตำรวจศาล
ตำรวจศาลตันมาที่ในขอบเขตของศาล
คือสารเนี่ยมีขอบเขตนะครับ
คือหมายความว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของศาลเนี่ยตั้งแต่จอดรถแล้วครับ
นะฮะตั้งแต่หลังรั้วลงไปเนี่ยแหละครับ
ก็คือหน้าที่ที่ตำรวจศาลที่เมืองนอกนะฮะ
จะต้องมีในการตรวจตาคนเข้าตรวจตาความเรียบร้อยของเราใช้รอป
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยธรรมดา
จริงซึ่งตำรวจเองเนี่ยตำรวจที่มียศมีตำแหน่งมีหน้าที่ในพื้นที่เนี่ย
อย่างเช่นพื้นที่ที่คลองเปรม

แต่จริงตำรวจศาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมีครับ
เพราะถ้าไม่มีเนี่ยต่อไปใครจะดูแลผู้พิพากษาทำหน้าที่อยู่
ก็เอ๊ะ หวาดกลัวเอ๊ะ ไอ้ผู้ร้ายมันอยู่โอ้โหเต็มไปหมดถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นทางผู้พิพากษาก็ต้องมีความปลอดภัยนะครับ
ดังนั้นตำรวจศาลเป็นสิ่งที่สำคัญ
ทีนี้การแหกคุกของที่จังหวัดอะไรครับ

จังหวัดน่านนะจังหวัดน่านการแหกคุก
ผมเรียกว่าการแหกคุกเมื่อเขาบอกว่าตามสถิติของกรมราชธรรมเนี่ย
เมื่อปีหกศูนย์มียี่สิบเอ็ดคนที่หนี

ทีนี้การหนีมีการปีนกำแพง
คือพูดง่ายว่าอยู่ในเรือนจำมีกำแพงสูง
แล้วนอกนั้นยังติดไฟฟ้าด้วย
ปีนกำแพงตัดสินใจปีนกำแพงเลย
คือไอ้พวกนี้มันคงจะมีวิธีการ
คือหาวิธีการปีนกำแพงหนีเลย
ในปีที่แล้วก็มีที่คลองเปรม

เป็นเรือนจำความมั่นคงสูง
เหมือนกับที่ต่างจังหวัดก็มีที่คลองไผ่

ในแต่ละกำแพงเนี่ยเขาก็จะมีป้อมรักษาการ

หนีภายนอกเรือนจำอีกสิบแปดคน

แล้วก็หนีระหว่างที่อยู่ข้างนอก

กองนอกก็คือว่าเหลือโทษน้อยแล้ว
เหลือโทษน้อยไอ้พวกนี้คิดไม่เป็น
คือไปทำงานอยู่ข้างนอกไปลอกท่งลอก
ที่เขามักจะเอามาทำสาธารณประโยชน์

หมายความว่าใกล้เวลาปล่อยแล้ว

มีเงื่อนไขต่ำกว่าสองปีเป็นนักโทษชั้นดี
ขังมาเกินแล้วก็ไปอยู่กองนอก
สมัครกันไปแต่ปรากฏว่าออกไปสัมผัสกับโลกภายนอก
ก็เห็น ติดใจ หนีมันคิดถึง
คิดถึงเมีย หนี
หรือว่าไปโรงพยาบาล

คำว่าไปโรงพยาบาลท่านผู้ชมก็อาจจะต้องคิดนะ

ถ้าเกิดหมอเนี่ยที่โรงพยาบาลราชธรรมให้
อันนี้เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล

เขาก็จะส่งให้ไปที่โรงพยาบาลนอก
นะฮะไปโรงพยาบาลนอกก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ของกรมราชธรรม

อีกสองคนในเวลากลางคืนสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
แสดงว่านักโทษหนึ่งคนต้องใช้เจ้าหน้าที่ถึง สี่คน สี่คน
กลางวันสองคนกลางคืนสองคนต้องไปนั่งเฝ้า
และที่สำคัญก็อาจจะมีญาติที่เข้ามาเยี่ยม

พกเอาที่เลื่อยกุญแจ
หรือว่าเอาอะไรที่มันผิดกฎหมายเข้ามา

เดี๋ยวผมมาเล่าต่อว่าไอ้โยไลน์เนี่ย

วิสามันวิสามันยังไงหนียังไง

เป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติดทั้งยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์
แล้วก็หนีออกมาจากห้องขังใต้ถุนศาลจังหวัดน่าน

คือเขาบอกว่างัดกุญแจงัดโซ่ตรวน

ตั้งใจจะหนีและดูประสบการณ์ของเจ้าหน้าที่นะ
ว่าเจ้าหน้าที่มีประสบการณ์ไหม
เห็นไหมครับส่วนอีกคนนึงเนี่ยออกมาวิ่งออกมานะ ปรากฏว่า นะไม่สามารถจะสะบัดหลุดนะฮะเห็นไหมประสบการณ์

ทั้งที่ยังมีโซ่ตรวนอยู่นะ

อีกคนนึงไม่ใช่ว่านั่งเฉยนะอีกคนนึงก็พร้อมที่จะหนี
ท้ายสุดก็หนีอีก ส่วนคนนี้ที่ลุกไปเนี่ยนั่งอีกคนนั้นก็หนีนะครับ คือแบบ ค่ะ
คนนั้นก็หนีแต่ว่าโดนจับได้ส่วนโยลายหนีไปได้สามสี่วัน
ตำรวจก็ตามจับได้โดยการขับรถมีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์นะ
มียาเสพติดตำรวจตามสะกดลอยเรียกให้หยุดไม่หยุดและชักปืนต่อสู้
ตำรวจเลยวิสามัน ทีนี้คำนี้ ก็เป็นคำที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆ

วิสามันฆาตกรรมเนี่ยมันคืออะไรครับท่านผู้ชมครับ
โยลายถูกวิสามันฆาตกรรม วิสามันฆาตกรรมหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
เป็นการที่เจ้าพนักงานฆ่าผู้อื่นตายโดยอ้างว่าเป็นการปฏิบัติราชการตามหน้าที่
การฆ่าผู้อื่นตายระหว่างที่เขาอยู่ในความควบคุม
โดยอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่
วิสามันนั้นเป็นการฆาตกรรมที่เจ้าพนักงานกระทำการโดยปราศจากการอนุมัติ
ตามกระบวนการยุติธรรมหรือตามวิถีทางแห่งกฎหมาย
เพราะฉะนั้นโดยสภาพแล้วถือว่าผิดกฎหมาย
วิสามันเนี่ยเป็นภาษาไทยเริ่มใช้ในสมัย รัชกาลที่ห้า สอง
วิสามันเจ้าพนักงานฆ่าให้ตายแต่เป็นการฆ่าให้ตายก็ผิดกฎหมาย
คนนั้นอาจจะถูกควบคุมหรือว่าไปตามจับโจรผู้ร้าย
ตำรวจไปตามจับโจรผู้ร้ายโจรผู้ร้ายสู้
ตำรวจก็อ้างว่าต้องยิงตายเพราะว่าต้องป้องกันตัวเอง
และต้องปฏิบัติตามหน้าที่
การปฏิบัติตามหน้าที่เนี่ยตามเขากฎหมายเขาก็มีระบุไว้นะฮะ
เขาบอกว่ารายละเอียดเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดเยอะ
เพราะว่าคดีวิสามันเนี่ยโดยปกตินะคุณมิ้นรู้ไหมว่าไม่ใช่ฆ่าแล้วแล้วกันนะ
คือจะบอกว่าจริงแล้วเชื่อว่าหลายคนน่าจะเข้าใจตรงกันว่า
วิสามันฆาตกรรมคืออำนาจที่ตำรวจสามารถสังหารผู้ต้องหา
หรือผู้ถูก ควบคุมตัวได้ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่เลย
มันเป็นการทำผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายฮะ ผิดกฎหมาย
คือกฎหมายต้องระบุไว้เลยว่าการวิสามันผิดกฎหมาย
ดังนั้นเนี่ยใคร ที่ เป็นตำรวจแล้วทำให้ผู้อื่นเนี่ยก็คือจะเป็น ผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาผู้คุมขังเป็นนักโทษ
ฆ่าผู้อื่นก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหานี้ต้องแจ้งก่อนนะ
แต่การแจ้งเนี่ยก็มีการพิจารณามีเหตุยกเว้นความผิด
และมีเหตุหรือมีเหตุยกเว้นโทษ
เพื่อพิจารณาการผิดจากการกระทำนั้นเนื่องจากเป็นการกระทำที่
มีความจำเป็นต้องกระทำ นะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทำแล้วทำได้ไม่ใช่วิสามันแล้วทำได้
เขาบอกว่ามีคำอยู่สองคำนะฮะ
คือในสมัยก่อนนะใช้คำว่าวิสามัน
วิสามันคือผู้ตายตายด้วยเจ้าพนักงานฆ่าให้ตาย

ถูกไหมครับยกเว้นเช่นยกตัวอย่างเช่นเจ้าหน้าที่
เจ้าพนักงานไปจับโจรผู้ร้ายโจรผู้ร้ายต่อสู้
ก็เลยยิงต่อสู้แล้วก็ฆ่าผู้ร้ายตาย

หรือว่าอีกอันหนึ่งฆาตกรรมอันเป็นสามัญ
สามัญนี่คือผู้อื่นแม้เป็นข้าราชการหรือเป็นเจ้าพนักงาน
กระทำการให้ตายแต่ไม่เกี่ยวกับการกระทำตามหน้าที่
ถือเป็นการฆาตกรรมอย่างสามัญ
เห็นไหมมันมีสามัญและวิสามัน
วิสามันเนี่ยก็อย่างที่ผมได้อธิบายนะครับ
คือเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องกระทำต้องกล้าให้ตาย
แต่ถามว่าผิดกฎหมายนะผิดเพราะไม่ใช่วิถีทางของกฎหมาย
แต่ว่าการฆาตกรรมคือการสามัญฆาตกรรมคือการฆ่าให้ตายโดยปกติ
คือไม่มีหน้าที่ไปทำให้ตาย
ต้องแจ้งก่อหาไหมต้องแจ้งนะฮะ
แต่ว่าอาจจะมีเหตุให้เว้นโทษให้ยกโทษ
เนื่องจากว่ามีเหตุจำเป็นอย่างที่ผมได้แจ้งให้ฟัง
ทีนี้โยไลน์เนี่ยแหม่มันลายมันวิ่งนะ
ทีนี้วิธีป้องกันล่ะคุณมิ้นมีวิธีป้องกันไหม
คุณคิดว่าที่ศาลเนี่ยอันตรายไหม?
อันตรายเพราะรวมแต่นักโทษทั้งนั้นทุกคนต้องไปรวมกันที่นั่นนะคะ

หรือเขาคิดว่าปกติแล้วมีผู้คุมจากเรือนจำที่ต้องมาอยู่แล้วหรือเปล่าคะ อ่า
คือถ้าเป็นที่เมืองนอกที่อเมริกา

ถามว่าตำรวจศาลมีความสำคัญไหมสำคัญมากเพราะตำรวจศาลเนี่ยควบคุมดูแลความปลอดภัย
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในศาล
รวมถึงท่านผู้พิพากษานะฮะอ่า
ต้องมีประสบการณ์ไหมอย่างเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
โหห้าคนไหมเมื่อกี้เนี่ย

ไม่ใช่น้อยนะครับยังเอาไม่อยู่คนเดียวยังวิ่งหนีได้
แล้ววิ่งหนีไอ้โยไลน์ก็ไปเอารถมอเตอร์
ไปป้นมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านแถวนั้นขี่หนี

มีปืนขับมาสด้าป้ายแดง
แล้วมียาเสพติดด้วยมีปืนด้วย

เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ย
บางครั้งมีสมัครพักพวกถูกไหม
ระหว่างที่ฟังคำพิพากษานะ
ถ้าแพ้ก็มีสมัครพักพวกมาอีกนะ
เรื่องต่างเหล่านี้เป็นเรื่องที่ถึงเวลาแล้วล่ะครับ

ค่ะ เพราะถ้าไม่มีตำรวจศาลเนี่ย
เจ้าหน้าที่ที่ไปเป็นตำรวจก็คงเข้าไปในพื้นที่ศาล

ตามระเบียบก็คือไม่ให้พกอาวุธนะฮะ
ไม่ใช่ว่ายังพกปืนเดินไปเดินมาอยู่ในศาล

มวยไปอีก ดึงเข้าไปเป็นเป็นปัญหาอีก
เพราะฉะนั้นวิธีการประสบการณ์นะฮะ
และกำลังถึงเวลาแล้วที่สารไทยเนี่ย

ช่วงหน้ามีประเด็นเด็ดอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคอบอลนะคะสำหรับกรณีเรื่องการล้มบอลค่ะ
วิตตีแสกหน้า
มิ้นครับประเทศไทยเราเนี่ยก็นิยมเรื่องกีฬานะ
สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามีล้มมวย

ก็ล้มมวยล้มมวยนี่มันก็คงไม่ยากใช่ไหมเพราะมันคนเดียว
ถ้าตกลงกับนักมวยเนี่ยบอกแกล้งชกแล้วแกล้งล้มนะ

ตอนนี้เขานิยมเรื่องบอล

ล้มบ่อนเพราะวันนี้เนี่ยทางผบตรเอง
พบตรเองเลยนะนำแฟมกว่า สามพัน แผ่น
สอบสวนผู้ต้องหาทั้งสิบหกลายพยานหกสิบแปดปาก
ให้ความเห็นสมควรฟ้องผู้ต้องหาทั้งกลุ่มในทุน
กลุ่มนักฟุตบอลกลุ่มกรรมการตัดสิน ใช่ค่ะ
ความผิดฐานล้มบอลร่วมกันสนับสนุนการล้มบอล
ตามพรบส่งเสริมกีฬาอาชีพ
ท่านผู้ชมครับถ้าไม่รู้จักกฎหมายนี้

พรบส่งเสริมกีฬาอาชีพ

ผมพูดให้ฟังคือกลุ่มแรกกลุ่มในทุนหรือตัวแทน
ก็คือผู้ใดรับว่าจะให้ทรัพย์สินให้ประโยชน์แก่นักกีฬาอาชีพ
หรือผู้อื่นเพื่อจูงใจทำการล้มกีฬา
อันนี้แน่นอนครับ นายทุน เสนอให้เฮ้ย ล้มบอลหน่อยนะ คน เสนอใช่ไหมคะ อา
เออเดี๋ยววิธีการเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะ
อันนี้ก่อนห้าปีเอาไปเลย

กลุ่มที่สองนะครับก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มกรรมการ
กรรมการกลุ่มกรรมการตัดสินเรียกรับผลประโยชน์
ผู้ใดตัดสินให้เรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินผลประโยชน์ให้สำหรับตนเองหรือผู้อื่น
เพื่อตัดสินไม่เป็นไปตามระเบียบหรือกติกาการแข่งขันทำหน้าที่ไม่ถูกต้อง

หนักกว่าในทุนอีกไหมคะ หนึ่งถึงสิบปีอะโอ้โหนะครับ

หกแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มนักกีฬา
อันนี้สำคัญนะเพราะเป็นคนที่จะทำให้เกิด
ผู้ใดเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือผลประโยชน์ใดกับตนเองหรือผู้อื่น
ทำการล้มกีฬาโทษไม่เกินห้าปีหรือปรับ สองแสนถึงห้าแสนบาท
อันนี้เป็นพรบส่งเสริมกีฬาอาชีพปี สองพันห้า
ซึ่งเป็นกฎหมายที่ออกมา สามสี่ ปีแล้ว
ไม่เคย มีมาก่อนเลยคดีล้มบอลนี่เป็นคดีแรก ค่ะ
และเป็นคดีแรกของตำรวจอายการด้วย
ใช่ค่ะเขาบอกเลยว่านี่เป็นคดีแรกที่เมืองไทย
ไม่เคยทำมาก่อนทั้งตำรวจทั้งอายการ
ไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหมแล้วทำเลยนะ
เป็นคดีแรกของเมืองไทยแล้วเป็นคดีใหม่
คดีสำคัญไหม คดีสำคัญ ประชาชนให้ความสนใจมาก

ต่อภาพลักษณ์ของกีฬา
สมาคมสมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นเจตนารมณ์กฎหมายฉบับนี้

หมายถึงการแกล้งแพ้ในการแข่งขันกีฬา
กระทำการ โดยทุจริตแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ชอบ
ใช่ภาพลักษณ์กีฬามันตกต่ำค่ะ อ่า
ทีนี้กีฬาเนี่ยคุณจะล้มไปทำไม

มีแพ้มีชนะคนก็ต้องเลือก
อันนี้แพ้พนันนี้ผิดกฎหมายนะ

ในประเทศไทยพนันก็ผิดกฎหมายก็แปลกนะ
เพราะว่ามันคงไม่มีใครล้ม

มันล้มมันต้องมีการพนัน
และการพนันก็เป็นการพนันที่ผิดในประเทศไทย

ทั้งหมดอยู่กี่ลายเดี๋ยวอธิบายให้ท่านผู้ชมฟัง
มีทั้งหมดสิบหกลายเขาบอกว่าอ่อนหนึ่งลาย
คืออ่อนหมายความว่าคงจะไม่นั้น
ตำรวจเคยฟ้องแค่สิบห้าลาย
ก็แบ่งเป็นกรรมการเนี่ยสองคนนะฮะ
นักเตะ ดัง แปดคน นายทุนหกคน แปด คน
แต่ดูแล้วหลักฐานไปไม่ถึงลบไปหนึ่งคน

รวมทั้งหมดคือสิบห้าคนนะฮะ
ก็ตามนี้แหละครับนักเตะก็จะต้องโดน หนึ่งถึงห้า ปี
กรรมการก็โดน๑๑๐ปี
นายทุนก็โดน ห้า ปี นายทุน ห้า ปี

แล้วลองอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย

มันมีตั้งแต่การพนันขันต่ออย่างที่ผมบอก

ถ้ามันไม่มีการพนันก็คงไม่มีใครล้ม
ก็แสดงว่ามีการพนันใครยิงก่อน

ระหว่างนครราชศรีมากับราชเทวี
ซึ่งคู่นี้เป็นคู่ที่มีปัญหาเมื่อสิบกันยาหกศูนย์

ทีนี้มันมีการตั้ง

คือเขาต่อให้

ราชนาวีต่อสองลูกครึ่ง
ก็แสดงว่าแหม่มันจะทำยังไง
ไอ้คนที่มันทำเนี่ย
มันจะต้องมันจะต้องทำยังไง
มันต้องเพราะว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่มวยนี่คนเดียว จริงไหมอันนี้มันครบวงจรเลย ใช่ค่ะมันหลายคนค่ะ
ตามกฎหมายเลยนะมีทั้งนายทุนมีทั้งกรรมการมีทั้งนักเตะ
ครบเลยนะอ่าสมมุติละกันคุณมิ้นคงไม่

แต่ว่าคงดูได้นะมันมีสิบเอ็ดคน

นี่คนสำคัญเลยจะเข้าไม่เข้าอยู่ที่ รับไปทำเป็นรับ

ตกลงสักคนหนึ่งของกลางสักคนหนึ่ง

อันนี้ไปตกลงทีมนี้สี่คน

คนที่ถูกคอรหาก็คือผู้ตัดสินนี่แหละ

เพราะเขามีตั้งแต่สามพัน

เพราะพรบนี้เป็นพรบส่งเสริมกีฬาอาชีพ

จะดำเนินการร่วมกันต่อสอบสวน
พยานหลักฐานให้มีความเชื่อมั่นมีเหตุจูงใจมากขึ้น
เรามาดูแล้วกันว่าคดีนี้จะลงได้ไหมนะ

ถึงแม้จะเป็นครั้งแรกที่เรื่องแบบนี้

ว่านี่แก้ปัญหาถูกทางแล้วแก้ปัญหาในระยะยาวจริงหรือเปล่า
วันนี้หมดเวลาของชุวิตตีแสกหน้าแล้วนะคะ
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า